คนในวัดเนี่ยก็เอารถซาเล้งของวัดไปใช้
ปรากฏว่าพระท่านไม่พอใจฮะ มาหาเรื่องกูทำไมเนี่ย เอาเนี่ยกูถาม
เรื่องกูทำไมไอ้มิกเป็นคนเอาไปแล้วมึงมาหาเรื่องกูทำไม ไอ้พี่บอกมึงมึงมึงเอาไปมึงไปมึงมึงพาไป กูพาไปอะไรมันพากูไป มันไปกดตังค์มันพากูไปเป็นเพื่อน เอ้าเอ้า เอากูขอโทษกูขอโทษ พาใครไปกดตังค์ มันพากูไปกดตังค์ เนี่ยไม่ใช่ไม่เนี่ยมือถือมัน
เป็นการสนทนาที่ออกแนวทะเลาะทะเลาะกัน
ระหว่างพระรูปหนึ่งกับผู้รับเหมาฮะ

พระท่านเดินใส่ถ้าใครฟังไม่ทัด
ไม่ชัดคือท่านพูดว่ามึงรู้ไหมกูลูกใคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ
ใกล้กับวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนท่าเคยอำเภอสวนพึ่งราชบุรีครับ
คุณต้องเจ้าของคลิปทำงานวาดรูปฝาผนังให้กับทางวัด
เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าพระรูปดังกล่าวกิริยาไม่สำรวม
เข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนเอารถซาเล้งของพระเนี่ยออกไปข้างนอก
แล้วไม่ยอมเติมน้ำมันจนพระไม่มีรถใช้บินทบาท
แต่จริงแล้วเพื่อนของเขาเนี่ยเป็นคนขี่ซาเล้ง
พาเขาออกไปกดเงินนะครับ
แล้วก็มายืนด่าด้วยคำหยาบคล้ายที่หน้าห้อง
ก็เลยต้องออกไปคุยออกไปเคลียร์นะครับ
พระรูปนี้ยังพูดอย่างที่ผมได้นำเรียนคุณผู้ชมไปด้วยเมื่อสักครู่
คุณต้องบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยได้ไหมนะครับ
สำหรับพฤติกรรมของพระรูปนี้

บอกว่าหาเรื่องทั้งพระด้วยกันทั้งคารวาส
คนแถวนี้เนี่ยไม่อยากจะไปทำบุญที่วัดแล้วครับ
มีรุ่นน้องชวนให้ผมไปเป็นเพื่อนไปกดเงิน แล้วทีนี้พระรูปเนี้ยเขาเข้าใจว่าผมอะเป็นคนเอารถมอเตอร์ไซค์เขาไปซาเล้งที่เขาใช้บิณฑบาตก็เลยมาหาเรื่องผมแทนเพราะเขา
ไม่กล้าด่าน้องคนนั้นต่อหน้าแค่กิริยาท่าทางการพูดการจากับคนอื่นมันก็ไม่ได้แล้วครับผมรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเขาเสพยาบ้าตั้งแต่วันแรกที่เข้าวัดไปแล้วเพราะว่าคนอื่น
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาช้าเร็วไหม

แต่ถ้าเกิดตรวจเลือดเนี่ยผมว่าสารก็น่าจะยังอยู่นะครับ
ทีนี้พระรูปเนี้ยเขาเข้าใจว่า
ผมอะเป็นคนเอารถมอเตอร์ไซค์เขาไป
ค่ะ มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมบนท้องถนนค่ะ